ตอนนี้ น้องมาเรียมนะครับก็สถานการณ์เท่าที่ฟังจากรับฟังจากท่านอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ก็ตอนนี้อาการเริ่มเริ่มทรงขึ้น
ต้องเรียนว่ามีหลายท่านพยายามอยากจะให้เอาน้องเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ่อบริบาลนะครับหรือว่าบ่ออนุบาล
แต่ว่าหลังจากที่ได้คุยกับคุณหมอแล้วก็ทีมงานแล้วเนี่ย
การที่เอาน้องไปอยู่ในบ่อนั้นรังแต่จะก่อให้เกิดความเครียดมากขึ้น
พยูนเป็นสัตว์ที่เครียดง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เวลาจะไปฉีดวัคซีนบ้าง
หรือว่าการเคลื่อนย้ายอะไรนั้นเนี่ยก็จะทำให้น้องเขายิ่งเครียดขึ้นไปอีก
การให้น้องเขาอยู่ในสถานที่อยู่ธรรมชาติของเขาในปัจจุบัน
ได้มีโอกาสเล่นโคลนไปหาหญ้าทะเลบ้างอะไรบ้างเนี่ย
จะทำให้น้องเขาคลายเครียดลงไป แล้วจะทำให้ทั้งสุขภาพกาย
แล้วก็สุขภาพใจของน้องมาเรียมนั้นเนี่ยดีขึ้นตามลำดับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะละเลยไม่ได้
เราพูดกันอยู่เสมอว่าพยูนนั้นเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ที่มีความเครียดง่ายอ่อนไหวง่าย
เวลาพยูนเครียดทีหนึ่งทีมงานแพทย์และทีมงานพี่
ที่ดูแลน้องมาเรียมนั้นเนี่ยก็มีความเครียดไม่แพ้กัน
ก็อยากจะฝากนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคนว่านอกจากให้กำลังใจน้องมาเรียมแล้ว
นะครับก็ให้กำลังใจทีมงานนะครับทั้งคุณหมอที่คอยเฝ้าดูแลอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทีมงานที่ต้องคอยดูแลน้องมาเรียมเพราะว่าเครียดไม่แพ้กันกับพยูนทั้งหลาย
แต่ว่าที่ผ่านมาก็ต้องชื่นชมนะครับทีมงานคุณหมอ
แล้วก็ทุกๆคนที่ได้ดูแลน้องมาเรียมนะครับแล้วก็ สัตว์ทะเลเป็นอย่างดีนะครับ